ส่วนเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอีกหนึ่งเรื่องได้รับการเปิดเผย
มาจากคุณหมอที่ผ่านร่างของหลวงพ่อคูณบอกว่าร่างภายในท่านเนี่ยเหมือนคนหนุ่ม
กล้ามเนื้อเป็นมัดเลยแล้วก็เป็นสีชมพูด้วยโดยเฉพาะเส้นเอ็นหรือว่า
ต่างก็ทำให้หลายคนนั้นต้องอัศจรรย์ใจ
กับสิ่งที่เจอเมื่อไปผ่าร่างของหลวงพ่อคูณนะครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นการเปิดเผยมาจาก
รองศาสตราจารย์พิพัฒน์พงศ์แคนลาครับ
เป็นรองคณะบดีฝ่ายกายภาพและสภาพแวดล้อม
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เปิดเผยว่า ตัวท่านเองเนี่ยนะเป็นหนึ่งในสามของกรรมการ
ที่ได้รับการมอบหมายให้ทำการผ่านร่างของครูใหญ่
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยก่อนที่จะมีการผ่านร่างเพื่อศึกษาก็จะเริ่มการ

สำหรับการเตรียมร่างของครูใหญ่โดยทั่วไปแล้ว

จะมีการฉีดน้ำยารักษาสภาพของร่าง
จากนั้นนำร่างไปแช่ในน้ำยามหรือว่าเรียกว่าการดองนะครับ

พอดองครบกำหนดหนึ่งปีจะนำร่างขึ้นมาผ่า
เพื่อเป็นการเรียนการสอน
ส่วนขั้นตอนการฉีดยาการนำร่างหลวงพ่อคูณนั้น
มีขั้นตอนเดียวกับครูใหญ่ร่างอื่นเหมือนกันเลยครับ
สำหรับการผ่านั้นนักศึกษาจะไม่ใช่ผู้ทำการผ่าโดยตรง
ผู้ทำการผ่าเป็นเพียงคณะกรรมการที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น

ช่วงที่นำร่างของหลวงพระคูณออกมาจากอ่างดองนั้น
แล้วก็นำไปผ่าเพื่อการศึกษาพบว่า
โครงสร้างภายในร่างของหลวงพระคูณนั้นแตกต่างจากร่างของครูใหญ่
แตกต่างจากร่างของคนในวัยเดียวกัน
ซึ่งทำให้รู้สึกอัศจรรย์แล้วยากที่จะอธิบายเป็นอย่างมากครับ
เราก็เห็นแต่ว่ารู้ว่ามันต่าง
ก็คือเล็บของท่านจะออกสีชมพูนะครับในช่วงแรกที่เราเห็น
ก่อนที่จะลงไปในอ่างดองก็เห็นเล็บสีท่านเป็นสีชมพูชัดเลย
ติ่งหูของท่านก็เหมือนกันก็จะออกสีชมพูเรื่อย
ตอนที่ดองร่างท่านครั้งแรกที่ลงอ่างดอง นะครับ นะครับ
พอมาผ่าร่างของท่านมาศึกษานี่ก็ ลักษณะ
ส่วนโครงสร้างภายในและร่างกายของท่านเนี่ยท่านอายุมากแล้วก็จริงนะ
กว่าปีเนี่ยแต่แต่สภาพร่างกายกล้ามเนื้อเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็ยังเหมือนกับคนในวัยหนุ่มๆอยู่เลยนะครับ
กล้ามเนื้อยังเป็นมัดแข็งแรง นะยังมีไม่ไม่เหี่ยวไม่ไม่รีบเหมือน คนในวัยนี้อย่างเงี้ยนะครับ
ก็เหมือนกับว่าท่าน คือท่านอยากให้ได้ศึกษาจริงๆก็คือให้ได้เห็นจริงๆว่าเออเนี่ย นะครับ
เส้นเอ็นอะไรทั้งหลายดูมัน สีมันสดใสของท่านออกจะออกสีชมพูเรื่อยๆ
อาจารย์ก็ยังบอกว่าเนี่ยเล็บมือเล็บเท้าเป็นสีชมพูติ่งหูของหลวงพระคูณก็เป็นสีชมพูระเรื่อด้วย
ร่างนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากร่างของคนวัยเดียวกันคือร่างท่านเหมือนคนหนุ่ม
คือถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในช่วงอายุวัยแบบนี้นะคะ